ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเพราะว่าหลายคนฟังแล้วก็ต้องตกใจ
ปากค้างแล้วก็สงสัยไปตามกันว่ายารักษาพญาติหมาเอามาใช้กับคนได้ด้วยหรือ
นั่นสิครับเพราะยาพญาติคนมันก็มี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลชื่อดังในจังหวัดอ่างทองค่ะ
ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเกิดอาการท้องเสีย
ก็มาเข้าโรงพยาบาลคุณหมอก็ตรวจเอ็กซารงเอ็กซาเรย์อะไร
ก็ปรากฏสรุปออกมาว่าเป็นพญาติในตับ
ก็ให้แอดมิตรดูอาการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
ทีนี้ภรรยานางประพาพรเกรดเมาส์วัยห้าสิบแปดปี
ชาวอ่างทองเนี่ยก็เล่าบอกว่ายี่สิบห้าตุลาคมนี่แหละ
พาสามีนายแสวงคนนี้ไปรักษาตัว
ทีนี้ หนึ่งสัปดาห์แอดมิตรผ่านไปอาการก็ไม่ดีขึ้น
เจ้าของไข้มาตรวจแล้วก็บอกกับเธอบอกว่า
ยาที่มีอยู่มันแรงไม่พอ

ให้ไปซื้อยาฆ่าพญาติสุนัขมา

เธอก็ให้หลานออกไปซื้อที่ร้านขายยาในตลาดอ่างทองนะคะ
ร้านขายยาของสัตว์ด้วยนะเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลยคุณผู้ชม
หน้ากล่องก็เห็นชัดเลยเนาะว่าของสุนัขของแมวอะไรแบบนี้
เธอบอกเธอถามหมอแล้วนะย้ำตั้งหลายครั้ง
หลานเธอก็ย้ำถามหมอเหมือนกันว่ามันใช้ได้จริงเหรอ

หมอบอกใช้ได้หมอยืนยันว่าใช้ได้
เธอบอกเธอก็ต้องเชื่อหมอล่ะค่ะเธอไม่มีความรู้ด้านนี้
ก็ไปซื้อมาสองกล่องหมอบอกต้องใช้สิบสี่เมตร
กล่องหนึ่งมีสิบเม็ดก็เลยซื้อมาสองกล่อง

พอเอาไปให้หมอเสร็จหมอก็เอาไปให้พยาบาลละลายน้ำ
จากนั้นก็ให้เธอเอาไปกรอกทางสายยางให้กับสามี
พอกรอกไปพักเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
สามีเธอนิ่งไปเลยนิ่งในที่นี้คือหยุดหายใจอะค่ะ
แน่นิ่งไปเลยต้องร้อนเรียกถึงหมอเจ้าของไข้
รีบวิ่งกันมาปั๊มหัวใจปั๊มกลับมาได้นะคะ
แต่อาการก็แย่ลงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

สุดท้ายเธอก็เลยบอกว่าต้องขอถอดเครื่องช่วยหายใจ
แล้วเอากลับไปที่บ้านแล้วสามีก็เสียชีวิต
เรื่องนี้ทำให้คนเข้ามาถกเถียงกันเยอะมากว่า
ยารักษาพญาติหมาทำไมถึงเอามาใช้กับคน
นี่เป็นโรงพยาบาลยังไงเป็นหมอยังไงมันทำได้ไหม

วันนี้บ่ายโมงครึ่งนายภูลพันธ์สว่างแสง
ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลอ่างทองด้านมวลชนสัมพันธ์บอกว่า
เดี๋ยวโรงพยาบาลจะแถลงข่าวชี้แจงเรื่องนี้อย่างแน่นอน